เตรียมอุ่นเครื่องกับนครปฐมยูไนเต็ดทีมในไทยลีกสองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ

เป็นไปด้วยความคึกคักหลังจากมีแฟนบอลเดินทางมาซื้อบัตรเข้าชม
เพื่อที่จะเข้าชมในเกมนัดนี้กันเต็มโคต้า
ตามข้อกำหนดของบริษัทไทยลีกจำกัด
ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามก็ประมาณ แปดร้อย คนนะครับ
แต่ไม่เกิน สี่พัน คนตามกฎระเบียบของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบ

จากนั้นช่วง สิบห้า นาฬิกาครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนำโดยอากิระนิชิโนะ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเดินทางมาถึงที่สนามแข่งขัน
โดยมีแฟนบอลให้การต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยนะครับ
สำหรับเกมนี้ถือเป็นเกมนัดแรกของทีมชาติไทยในรอบ สิบเอ็ด เดือน
โดยทางนิชิโนยืนยันว่าจะให้โอกาสนักเตะทุกคนได้มีโอกาสลงเล่น
เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดนะครับ
ในการคัดเลือกนักเตะให้เหมาะสมกับทีมชาติได้มากที่สุดนะครับ
สามารถติดตามถ่ายทอดสดผ่านทางออนไลน์เฟซบุ๊คของไทยรัฐทีวี
แล้วก็ไทยรัฐสปอร์ตนะครับแล้วก็ยูทูปของไทยรัฐด้วย
ติดตามได้ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ